มาร์คซักเคอร์เบิร์กนี่เราคัดภาพที่เขายิ้มแย้มแจ่มใส
เขาควรจะมีความปราบปลื้มใจและควรจะทำหนังสือข้ามทวีป
มาอย่างเป็นทางการมาให้บ้านเราประเทศไทย
ไม่ต้องให้รัฐบาลลุงตู่นะแต่ให้วัดพระธรรมกาย

รอบนี้เนี่ยทำเวลาเราเข้าชมเนี่ย
แล้วรอบนี้คือไปสถานที่ไหนในวัดพระธรรมกายก็ได้
ไอ้อ้วนๆอะ โยนทิ้งฮะ อ่า

ถูกนำมาใช้อย่างเป็นทางการและใช้มาก่อน
พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์ก วัดพระธรรมกาย
นำร่องมาร์คซักเกอร์เบิร์กตามหลังมา
เพราะวัดธรรมกายใช้เรียบร้อยแล้วนะฮะ

คือเวลาเราไปเราอาจจะเดินเข้าไปไม่ได้

ดูแบบนี้ฮะดูผ่านหน้าจอดูผ่านบ้านตัวเองได้
นี่คือวัดพระธรรมกาย ไม่ใหญ่เทอะทะ
ไม่มีนะฮะอันนี้สบายเหมือนเราใส่แว่นสายตาทั่วไป
แต่เราสามารถเห็นทุกมิติ สามร้อยหกสิบ องศาของ มุทิตา
มุฒิตาก็คือระบบนี้ของวัดพระธรรมกาย
มี สามสี่ อาคารใหญ่หากเข้าไปจะเห็นอาคารรูปดอกบัว
คือทรงดอกบัวบานเข้าไปนะแล้วแล้วบันไดทุกก้าวทุกขั้นเนี่ยเป็นแก้ว
เนี่ยดูสิสวย ค่ะ บันไดแก้ว สวยงามอลังการเหลือเกิน แล้วมีอาคารโดม
อาคารโดมเป็นรูปทรงโดมคว่ำจะเห็นภาพพระเถระชั้นผู้ใหญ่ของวัดพระธรรมกาย
เรียงรายยาวเหยียดไปเลยเพราะว่าวัดท่านใหญ่โตมโหลานมาก
หรืออาคารไตร อาคารไตรเป็นจั่วสามชั้นซ้อนซ้อนซ้อนสามชั้น ซ้อนกันขึ้นไปฮะ
ลูกศิษย์ลูกหาบอกโอ้ยสาธุสาธุเลย
เพราะว่านี่คือมิติใหม่ของการเดินทางไปเยี่ยมวัดพระธรรมกาย
อลังกายขนาดนี้มาร์คซักเกอร์เบิกต้องยกนิ้วให้แล้วฮะ
แล้วเขาใช้ทีมวิศวะเนี่ยไม่มากไม่มายครึ่งประเทศ สามพัน คน
ทีมวิศวะไอทีของเขาอะสามพันคนมาร่วมไม้ร่วมมือเป็นกอง
รียกว่ากองพลจักรพรรดิหัดสวรรค์ปัญญาเทพ คุณอยากให้ผมอ่านซ้ำ ต้องดูก้มอ่านเลย กองพลจักรพรรดิหัดสวรรค์ปัญญาเทพในการสร้างโซเชียลมีเดียตรงนี้ ฮะ เออ
นี่คือความอลังการฮะหลายต่อหลายคนบอกเอ๊ะแล้วมีพระดังรูปหนึ่งไหม
ที่เราตามหาเขายังหาไม่เจออันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกัน
เราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่นี่คือความอลังการของโลกโซเชียลมีเดีย
ก้าวไปอีกขั้นแล้วนะครับ ไม่ได้ยินมานานนะ ชื่อของวัดพระธรรมกาย
แล้วกลับมาอีกทีกลับมาอลังเหลือเกินจริง
ลังการมากอลังการงานสร้างมาก